คุณผู้ชมพาไปที่ระยองอยากให้คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านช่วยกันดูคลิปคลิปนี้กันหน่อย
ช่วยกันดูหน่อยซิว่าตำรวจเขายัดยาจริงหรือเปล่า
คือลูกสาวคนนึงออกมาโพสต์ร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อ
พ่อขับรถบรรทุกไปเจอด่านที่สามร้อยยอด
ก็ไม่มีอะไรก็ให้ตำรวจค้นตามปกติ
ปรากฏว่าเจอยาเสพติด
ตำรวจก็จับเลยค่ะว่ามียาเสพติดในครอบครอง
แต่เธอบอกพฤติกรรมตำรวจมันแปลกแล้วฉี่พ่อเธอก็ไม่ม่วง
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ยัดยาจริงไม่จริง
คุณผู้ชมดูจากกล้องในรถรถบรรทุกกัน

คนที่หนึ่งนี่คือตำรวจคนที่สองที่ขึ้นมาบนรถ เอาง่าย

เวลาเจอด่านแล้วตำรวจขอตรวจค้น

และต้องให้ตำรวจเข้าไปตรวจทีละคน

แล้วก็เนี่ยค่ะเขาก็เรียก
คนขับรถขึ้นมาดูเขาแบบพอเขาเห็นของปุ๊บบอกโอ้โหพี่อย่ามาหาเรื่องผมแบบนี้ เขารู้ว่ามันไม่ใช่ของเขา เออเนี่ย
ลนไฟปิดหัวท้ายหนึ่งเม็ดเม็ดเดียว วางอยู่ตรงช่องเก็บของข้างๆเบาะคนขับ ลูกสาวบอกกับทีมข่าวนะคะว่า เม็ดเดียว เออ
วันเกิดเหตุคือ สิบสาม พฤศจิกายน

ขับรถบรรทุกไปส่งยางพาราให้บริษัทแห่งหนึ่งที่ระยอง
ที่อำเภอสามร้อยยอดเจอด่านตำรวจโบกก็เลยจอด
ตำรวจมาเนี่ยห้านายด้วยกัน
ตอนแรกก็ไปตรวจไฟท้ายบอกไฟไม่ติดให้พ่อเดินไปดู
ตอนนั้นสังเกตแล้วนะว่าตำรวจที่พาเดินไปท้ายรถ
ดูลุกลี้ลุกลนเอ้ากลายเป็นประชาชนเห็นตำรวจมีพิรุธเหรอคะ
ตำรวจดูลุกลีลุกลนกลับมาหน้ารถก็เห็นว่ามีตำรวจอีกนายขึ้นรถไปแล้วอะค่ะ
นี่ไง แล้วก็เรียกให้เขาชี้ดูยาบ้านอยู่ที่อยู่ในหลอดที่วางไว้อย่างเปิดเผยอลางชางเลย อืม
พ่อของเธอถูกจับข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองหนึ่งเม็ดถ้วน
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามีเม็ดเดียวส่วนใหญ่ก็คือจะมีไว้เพื่อเสพถูกไหมคะ ใช่ ค่ะ อ่า
ถ้ามีไว้เพื่อเสพตรวจปัสสาวะคิดว่าน่าจะเจอ คิดว่าน่าจะเจอน่าจะเป็นแบบนั้น เออ
แต่ผลตรวจออกมาเนี่ยมันไม่เป็นสีม่วง
เธอก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าแล้วตอนที่พ่อเธอเดินไปดูไฟท้ายรถเนี่ย
ตำรวจคนที่ขึ้นมาขึ้นมาทำอะไร
ค้นอะไรอยู่ตั้งนานเห็นหยิบจับอยู่ตรงซอกนั้นน่ะ

แต่เขาไม่เจอทำไมคนที่เจอเป็นคนที่สองล่ะ
ในเมื่อคนแรกขึ้นไปค้นอยู่ตรงนั้นตั้งนานไม่เห็นเหรอ
ถ้ามันวางไว้ชัดเจนขนาดนั้นต้องให้คนที่สองขึ้นไปถึงจะเห็นเหรอ
มันประหลาดแถมไม่ยอมให้พ่อเธอขึ้นมาดูด้วย
ยืนยันเลยชัดเจนว่าพ่อไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
และจะร้องเรียนเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดจนกว่าพ่อจะได้รับความเป็นธรรม

พอตอนคนขับทักทวงตำรวจก็ทำเป็นแบบว่ายังตรวจต่อไม่มีแบบเข้าไปจับเลยอะไรอย่างนี้นะ
ทำไมไม่ยอมแบบถ้าเกิดผิดจริงก็ต้องจับไปเลยสิ
ทำไมถึงแบบเหมือนแบบก็ยังตรวจต่อไปอะไรไม่ฟังที่เขาทัก

อันนี้คือเรายังไม่ได้ฟันทงนะคะว่ามันเกิดการยัดยาจริงหรือเปล่า
แต่ว่ามันคือข้อสังเกตที่ลูกสาวเขาตั้งไว้ว่าคนแรกก็หาอยู่ตรงนั้นก็เห็นหยิบจับตรงนั้นตั้งนานอะ

บอกว่าตั้งโชว์ไว้แบบเปิดเผยมาก

เอาเลยนะคะเอาให้เต็มที่เราตามต่อเรื่องนี้ให้นะคะถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชน